คุณผู้ชมครับมีคลิปอีกคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เป็นลักษณะของการแอบถ่ายหมอในขณะที่วินิจฉัยคนไข้
ญาติของคนไข้เป็นคนถ่าย
แต่สิ่งที่หมอพูดกับคนไข้และญาติคือบอกว่าต้องทำใจ
ป้ารักษาไม่หายหรอกจะตายคือใกล้จะตายนะฮะ
อยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
มีสองเสียงออกมาคือเสียงแรกก็บอกโอ้โหทำไมหมอถึงต้องพูดกับคนไข้แบบนี้
ตรงไปหรือเปล่า เออนอกจากตรงแล้วเนี่ยยังมีการตะคอก
มีการขึ้นเสียงเป็นระยะระยะด้วย ครับแต่อีกเสียงหนึ่งก็บอก
หมอก็พูดกันตรงและอีกอย่างเขาห้ามแอบถ่าย
ขณะที่หมอวินิจฉัยคนไข้แต่ก่อนอื่นเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับ
ว่าตอนนี้คุณป้าท่านนี้เสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะคือเสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์
แล้วญาติญาติเองเนี่ยนะบอกด้วยว่าอยากให้ลบคลิปนี้ในโลกออนไลน์
เพราะว่าอยากให้คุณป้าไปสบายแบบไม่มีห่วงอะไรด้วยนะคะ
แต่คลิปนี้มันแชร์ต่อกันไปหนักมากในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้โดยญาติของคนไข้ก็คือคุณป้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งช่วงเวลาที่ขณะที่คุณหมอที่อยู่ในคลิป
กำลังแจ้งผลวินิจฉัยโรคให้แก่คนไข้และญาติคนไข้
บอกว่ามีลักษณะเหมือนเลือดเป็นพิษ
คุณป้าอยากทำอะไรสั่งเสียไว้เลย นะฮะ
เรื่องนี้นะครับความเห็นของคนในโลกโซเชียลมีมากมาย
ความเห็นฝั่งของทีมคนไข้ก่อนนะครับ
เราไปดูกันว่าเขาเขียนอะไรกันมาบ้างในโลกโซเชียลนะครับ
มีการบอกว่าคุณหมอพูดตรงจนเกินไป
ทั้งที่จริงแล้วคุณหมอควรจะมีจิตวิทยา
ในการเจรจากับคนไข้ในการชี้แจงโรคกับคนไข้
การพูดแบบนี้มันทำไมรู้ไหมคุณมันบรรทอนจิตใจ
คนป่วยอยู่แล้วป่วยทางร่างกายถ้ายิ่งมาป่วยทางใจอีก
อาการมันยิ่งสุด และยังไม่พอนะครับ
ญาติคนไข้ก็จะพลอยจิตตกกันไปด้วยทีนี้แหละ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้ว บางความคิดเห็นก็บอกว่า
เชื่อว่าคุณหมอเนี่ยเก่งแต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่า
คุณหมอไม่มีหลักจิตวิทยาในการคุยกับคนไข้เลย
บางคนถึงขนาดบอกว่าคุณหมอไม่มีจัญญาบันเลย
แช่ให้คนไข้ตายวันตายพรุ่งได้อย่างไรนะครับ
แค่นี้ทั้งคนไข้เองและญาติคนไข้ก็กังวลหนักมากอยู่แล้ว
พอมาฟังคำวินิจฉัยโอ้โหทั้งคนไข้และญาติจะตายซะก่อน
มีความคิดความเห็นในโลกโซเชียลนะครับ
ส่วนทางด้านทีมที่สนับสนุนคุณหมอและเห็นใจคุณหมอก็มี
บอกว่าส่วนตัวเคยไปพบกับคุณหมอท่านนี้มาแล้ว
คุณหมอท่านนี้เป็นคนเก่งและเป็นคนละเอียดที่สุด
ที่จะวินิจฉัยโรคและก็หาสาเหตุของโรค
รวมถึงจะหาทางรักษาแบบเต็มที่
แต่ครั้งนี้คุณหมอคงให้ทำใจจริง
และคุณหมอก็ตรงมากใส่ใจมากแล้ว
อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่าการที่หมอพูดตรงแบบนี้ก็ดีนะ
จะได้ไม่ต้องเสียค่ารักษาจนหมดตัว

และจะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าและมีความสุขมากที่สุด
คุณผู้ชมครับแสดงความคิดเห็นต่อข่าวสารนี้มาได้
ว่าคุณมีความคิดเห็นต่อการพูดของคุณหมออย่างไร
เพราะบางคนก็บอกส่วนตัวนะผมชอบนะครับ
หมอบอกตรงให้คนไข้และญาติรู้จะได้จัดการอย่างไรต่อไป
พร้อมกับตั้งคำถามว่าเท่าที่ดูจากคลิป
หมอก็พูดในห้องตรวจโรคใช่หรือไม่
ญาติคนไข้แอบถ่ายออกมาได้อย่างไร
ในเมื่อมีข้อความเตือนแล้วว่าห้ามบันทึกภาพและวีดีโอ
ก็ทีนี้บางคนก็บอกนะบอกว่าต้องถามด้วยแหละว่าก่อนหน้านี้
หมอพูดอะไรมาก่อนแล้วไหมญาติถึงค่อยมาอัดคลิป
เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับญาติและคนไข้

หมอก็เลยต้องพูดซ้ำว่ามันรักษาไม่หาย
เข้าใจว่าคนไข้อยากหายแต่ถ้าหมอโกหกอันนี้หมอก็ผิดอีก

แล้วทางด้านผอโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ก็คือนายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงชี้แจงเลยนะ

ใช่บอกว่าหมอคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลจ้างชั่วคราว

แล้วผู้ป่วยรายนี้เสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน
ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่อย่างใด
แล้วคนไข้ก็มีอาการน้ำท่วมปอดด้วย
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ยืนยันนะคะ
ว่ามีการฝึกอบรมแพทย์ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่

แล้วเบื้องต้นโรงพยาบาลคุยกับทางญาติคนไข้แล้ว

แล้วโรงพยาบาลจะให้ความช่วยเหลือ
ชดเชยในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนที่มีการพูดกับคนไข้
ด้วยเสียงดังหรือเสียงอะไรแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่ามันถือว่าเป็นการให้บริการ
แล้วก็เรื่องของการบรรทอนกำลังใจ
ระหว่างคุณหมอคนไข้และก็ญาติของคนไข้เอง
เพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
พอกับวิธีการรักษาอาการ